คุณผู้ชมคะขอพูดถึงน้ำผู้โซดาหรือว่าน้ำแร่โซดาที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีหน่อยนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้คือผู้เชี่ยวชาญได้มีการตรวจสอบหลายรอบหลายครั้ง
แล้วก็นักวิชาการบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับคนไทยนะคะ
มีแร่ธาตุไม่แพ้น้ำแร่ดังๆระดับโลกเลยนะคะแต่ต้องย้ำว่าก่อนที่จะดื่ม
จะต้องผ่านการกรองก่อน ถ้าไม่กรองอาจจะเป็นนิ้วได้ ครับ
อันนี้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาบอก คือตอนนี้ที่สถานที่ตรงเนี้ย

ก่อนหน้านี้นักข่าวทีมข่าวก็ไม่รู้นะ

ตอนนี้เตรียมที่จะมีการจัดสรรงบประมาณ

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปเพื่อไปยืนยัน
ผลการตรวจสอบน้ำผู้โซดาห้วยกระเจ้า
เป็นน้ำที่มีธาตุเหล็กสูงกว่ามาตรฐานน้ำบาดานทั่วไปค่ะ
ถ้าสังเกตดูดีนะคะตอนที่น้ำพุ่งออกมาเนี่ยจากชั้นหินเนี่ยนะจะใส
เปลี่ยนเป็นตะกอนสีสนิมดังนั้นถ้าจะดื่มต้องกรองก่อน
กรองธาตุเหล็กที่ปริมาณค่อนข้างสูงอะค่ะออกไปก่อน
ถ้าไม่กรองแล้วดื่มไปเยอะสะสมสะสมไปนานเสี่ยงโรคนิ้ว
นะคะแหล่งน้ำผู้โซดาที่เจอตรงนี้มีประโยชน์ต่อร่างกาย
มีธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากจริง
มีมันจะเปลี่ยนนะครับนะฮะเหล็กก็จะออกซิเดชันเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใสๆเนี่ยต้องเอาไปกรอง
อาจารย์ออสถึงขั้นบอกเลยว่าโอ้โหการค้นพบในครั้งนี้เนี่ย
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์ควรจะมาสัมผัสที่นี่กันสักครั้งหนึ่ง
หรือว่าน้ำแร่ดังทั่วโลกของระดับโลกเลยนะคะ

ได้มีการนำน้ำผู้โซดาไปมอบให้กับคณะรัฐมนตรีได้ดื่ม
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
คณะรัฐมนตรีทุกท่านบอกว่าโอ้มีความสุขมาก
แล้วก็ดีใจแทนประชาชนชาวอำเภอห้วยกระเจ้า
เพราะนี่คือน้ำแร่คุณภาพดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ยืนยันว่าน้ำแร่โซดานี้ยังไม่ได้มีการซื้อขายนะคะ
ห้ามซื้อขายนะคะถ้าใครไปตักไปกรองแล้วเอาไปขายเองอะ
ไม่ได้นะจะมีการดำเนินคดีนะคะ อืม
ผมบอกแล้วว่า น้ำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลห้ามขายเด็ดขาด
ผมจะแช่งถ้าใครเอาน้ำกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไปขาย
แล้วถ้าผมรู้ว่ามีการเอาน้ำไปขาย ก็รู้นะครับว่าผมจะทำยังไงต่อ
ธิบดีเช่งว่าไงครับให้เอาไปขายเนี่ย

ทีนี้ค่ะถ้าไม่ขายเนี่ยนะคะนายสุพรอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
มีแนวคิดแบบนี้ค่ะ จะมีการเสนอของงบประมาณสัก สองพัน สามพัน ล้านบาท
มาสร้างโรงงานเลย โรงงานผลิตน้ำแร่ที่เป็นของรัฐและแจกจ่ายให้กับประชาชน

เอาอย่างนั้นเลยนะคุณเขียนมาสอนหมดขวดหรือยังอะ
หมดแล้วหมดตั้งแต่คืนนั้นเลยค่ะ ตื่นเต้นแล้วมันจะมีแบบรสชาติความเป็นแร่ธาตุจริง ใช่ไหม
เหมือนน้ำแร่นี่แหละนะครับแต่ของเราที่ดื่มเนี่ยคือกรองแล้ว
ที่เขาใส่ขวดมาแล้วขวดนี้เขียนไว้เลยว่าห้ามจำหน่ายใช่ไหมฮะ